คุณผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ร้องหมอปลาก็กลายเป็นคดีนี้
หมอปลาแฉหมอหื่นคุยเสียวเน็ตไอดอลนะฮะ
คือเน็ตไอดอลอายุ สิบเก้า ปีชื่อว่าน้องโอลีฟ
ตอนแรกน้องไปปรึกษาคุณหมอเรื่องที่คุณแม่เขาป่วยเป็นโควิด

แต่คุณหมอคุยเหมือนไปขอมีเพศสัมพันธ์กับน้อง

แต่พอน้องไม่ยอมกลับไปประจาน

มาขอมีอะไรกับผมผมปฏิเสธผมผิดตรงไหน

หมอปลาบุกไปหาหมอจริง

นี่ฮะ ถูกต้อง คนนี้คือเน็ตไอดอล

เป็นทั้งเยาวชนตัวอย่างเป็นพ่อค้าออนไลน์

ไปพบหมอจริงชื่อว่านายแพทย์ปรเมฆกิ่งโก้

เพื่อขอให้ตั้งกรรมการสอบพฤติกรรมของนายแพทย์คนนี้
ว่าเข้าข่ายผิดจริยธรรมการเป็นวิชาชีพแพทย์หรือไม่
แล้วก็เรื่องของพรบข้าราชการพลเรือนหรือเปล่า

มีคนติดตามเขาเกือบครึ่งแสน
แล้วคุณหมอคนนี้เคยประกวดร้องเพลงในรายการชื่อดังมาก่อน
แต่กลับมากันแกล้งตัวเขาโพสต์เฟซบุ๊คให้ร้ายเขาอย่างนั้นอย่างนี้
จุดเริ่มต้นมันเกิดที่ว่าโอลิฟเล่านะ
ก่อนหน้านี้คุณหมอคนนี้ส่งข้อความมาหาในเฟซบุ๊กก่อน
ซึ่งหน้าตรงเลยขอมีอะไรด้วย

แต่ระหว่างนั้นน้องคนนี้เขาตั้งใจคุยกับหมอ
เพื่อปรึกษาเรื่องของการที่แม่บุญธรรมเขาป่วยไม่สบาย
แต่คุณหมอกลับไปต่อไปคุยกันเรื่องของการมีเพศสัมพันธ

สุดท้ายถูกเรื่องราวที่ไปปรึกษาเรื่องคุณแม่
ไปประจานกล่าวหาว่าเขาใช้อภิษฎในการเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยนะ
แล้วก็จะไปหาเตียงรักษาอะไรแบบนี้
ถูกกลุ่มแฟนคลับของคุณหมอมาโจมตีเขาอีก

ถ้าเกิดฟังแค่นี้เอาฟังแค่นี้นะตัดตอนแค่นี้
อย่างนี้คือความรู้สึกก็ไม่ดีนะ
กับน้องน้องโอลีฟเนี่ยโอ้โหน้องเป็นเน็ตไอดอล

ก็ใช่ไงคนที่ไม่ได้รู้ต้นสายไปเหตุ
ก็เข้าใจว่าน้องเป็นแบบคนใช้อภิษฎไง

ผมเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับ
มันต้องใช้ความน่าเชื่อถือต้องใช้หลายๆด้าน
พ่อแม่ผมก็เครียดไปด้วย
แล้วผมก็แค่เด็กอายุสิบเก้าคนหนึ่ง
ผมทำไมผมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
คือน้องก็โดนโจมตีเยอะ นะ ร้องไห้อะ

และอ้างว่าโอลีบอกโกหก
เขาก็พูดว่าโอลีฟโกหกอยากจะให้สื่อช่วยแก้ให้เขาหน่อย
ระหว่างที่โอลีฟนั้นเขาก็บอกว่าเอากับคุณหมอเป็นคนมาทำอย่างนี้

ทีนี้เนี่ยทางด้านบุคลากรของโรงพยาบาลที่คุณหมอคนนี้ทำงานอยู่
ออกมาออกมาต่อว่าผู้เสียหาย
หมายถึงว่าคุณหมอที่ทำงานด้วยที่รู้จักกับคุณหมอคนนั้นนะ
ดันออกมาต่อว่าน้องผู้เสียหายออกมาต่อว่าทีมหมอปลา

ขณะที่เดินทางไปเพื่อรับฟังคำชี้แจงจากคุณหมอคนนั้น
แล้วกลุ่มบุคลากรก็ส่งกำลังใจให้กับคุณหมอคนนั้น
เมื่อกี้ที่รวมตัวเฮตบมือให้ก็คือให้กำลังใจคุณหมอ

คือเชื่อว่าคุณหมอไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
แต่ว่าหลังจากที่เขามีเจรจาไก่เกลี่ยกันระหว่างคุณหมอคนนี้กับโอลีฟ
สุดท้ายแล้วนะฟังดี
คุณหมอคนนี้ออกมายอมรับกับสื่อมวลชนว่า
ใช่ผมส่งข้อความไปหาโอลิจริง

แล้วผมชวนเขามีเพศสัมพันธ์จริง

ก็เลยชวนมามีอะไรกันด้วยแลกกับเตียงที่จะให้แม่ไปรักษา
แต่พอถูกน้องเขาปฏิเสธก็เลยโพสต์ข้อความโพสต์คลิปแบบนั้น
กล่าวหาว่าใช้อภิษฎในการเป็นเน็ตไอดอลต่างมาลัดคิวให้แม่
คุณหมอยอมรับนะฮะว่าเคยส่งข้อความไปหาคนอื่นหลายคน

แต่หลังจากนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ขอโทษครอบครัวผู้เสียหายด้วยขอโทษผู้เสียหายด้วย
และขอโทษบุคลากรในโรงพยาบาลทุกคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
รวมทั้งกลุ่มแฟนคลับทั้งแฟนคลับของหมอเองและแฟนคลับของโอลิฟเองด้วย
ด้านโอลิฟต์พอคุณหมอเขาก็เคลียร์จงเคลียร์ใจกัน

ทำให้โอลิฟเองก็รู้สึกสบายใจขึ้นที่คุณหมอยอมรับแล้วก็ยอมขอโทษ

โอลิเขาบอกว่าเขาต้องการจะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกแฟนคลับของฝั่งคุณหมอโจมตีเยอะ
ว่าเขาจะอภิษฎในการเป็นเน็ตไอดอลเพื่ออยากได้เตียงรักษาคุณแม่
แล้วแบบนี้จะกระทบการทำงานในโรงพยาบาลด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องมีการตั้งกรรมการสอบต่อไป